รถบรรทุกคันนี้ไม่รู้ว่าไม่เห็นสัญญาณไฟจราจรที่จะเป็นสีแดงหรือเปล่านะ
ถึงได้พุ่งทะยานไปแบบนั้นไปดูคลิปกันนะครับ
โอ้โห คุณผู้ชม ฮะมา เต็ม เต็มเลย นะครับ รถ คันนี้ คันใหญ่ยักษ์ นะฮะ เลี้ยว ขวาที่ ทางแยก ราหุ่น ห้าจุด หนึ่งหมายเลขสองสองห้า ใช่
นี่มีคลิปจากกล้องหลังด้วยนะคุณนะ
คันนี้ คันนี้ คันนี้คันนี้คันนี้ จังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้โห
คุณแต่อย่างหนึ่งดิฉันเห็นเขาเปิดไฟผ่าหมากมาแล้วอะ

เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงได้ไหมคะจากกล้องหลังน่ะ
เพราะจังหวะที่เขาเปิดไฟกระพริบมาแล้ว
แปลว่าเขาอาจจะเห็นสัญญาณอยู่ข้างหน้าแล้ว
หรือว่าเป็นเพราะฝนตกแล้วเขาก็เลยเปิดอย่างนี้เหรอ?
อันนี้เราก็คาดเดากันไม่ถูกนะฮะ
ต้องให้ตำรวจสืบสวนสอบสวนต่อ

ไปผ่าหมากมาแล้วนะฮะ แต่ ลักษณะของการไม่เบรกเลย ใช่
ใช่ และถนนลื่นฝนตก
คุณผู้ชมตรงนี้ไฟแดงนะฮะแล้วเขาพยายามเบี่ยงขวาออกแล้วนะ
แต่มันมีรถคันข้างหน้าที่เขาจอดติดไฟแดง
โอ้โหรถตู้คันดำเนี่ยโดนไปเต็มนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายโมงที่สี่แยกไฟแดงราหุ่น
ที่ตำบลบึงสามพันธ์อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
และเพจดังนำมาโพสต์ระบุข้อความบอกว่าเมืองนอกอะใช่
แต่เมืองไทยมันจะ จะจุดจุดเออนะครับ
ซึ่งคลิปนี้มีคนแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะฮะ
ก็แน่นอนวิภาควิจารณ์คนขับรถบรรทุกคันนี้นะ
เป็นบรรทุกอะไรก็ยังไม่รู้เลยนะคุณนะ
น้ำมันน้ำมันอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมขับมาเร็ว
อันนี้นี่เอาให้ดูคือปกติไฟเขียวไปไฟแดงหยุดใช่ไหม

แต่มันกลายเป็นไฟเหลืองเท่ากับรีบไป
ไฟเหลืองแต่ทำไมรถใหญ่คันนี้รีบเหยียบนะฮะ
เร่งคันเร่งแบบนั้นนะครับก็เลยเกิดอุบัติเหตุนะฮะ

เห็นคลิปจากวงจรปิดอะไรชัดเจน

เพราะว่าเจ้าของรถคันเสียหายก็คงแจ้งความ